จะเป็นผู้โชคดีเป็นเศรษฐีใหม่แล้วกัน

ไปเกาะคำชโนธนะฮะอุดรธานี

วังพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาที่บ้านดุงอุดรนะฮะ
นักท่องเที่ยวก็ถือพานถือบายสีเข้าไป
เข้าไปที่เนี่ยทุกวันแน่นกันทุกวันนะฮะต่อแถวกันยาว

เพราะว่าเมื่อวานนี้มีฝูงพึ่งบินวนเวียนไปทำรัง

มีนักท่องเที่ยวทยอยกันไปทำพิธีแก้บนเปิด

หลังทำพิธีเสร็จก็ต้องพากันไปส่องขันน้ำมนต์ขันนี้ที่เอาน้ำตาเทียนหยดลงไป

ฟีดเอาไว้ภาพนี้แล้วแต่จินตนาการ
ว่าคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไร
นี่ซ้ายเลขหนึ่งตรงกลางเลขหนึ่งขวาเลขหนึ่งข้างบนเลขหนึ่งอะไรก็ว่ากันไป
จากนั้นก็มีการรำบวงสวงถวายพ่อปู่นะฮะ
เลขในขันน้ำมนต์คุณผู้ชมเห็นกันหรือไม่อย่างไร

ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวจะพิมพ์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ

นี่เขาบอกว่าไม่ไปไม่ได้เช่นเดียวกัน
ที่ไหนคะเนี่ยวัดสว่างอารมณ์นครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมโอ้ยคุณค่ะคนเยอะแน่นวัดเลยทีเดียวนะคะ
คือเขามีการจัดงานอัญเชิญผ้ากระถิ่นพระราชทาน

หลวงราชการที่สิบที่ถวายแด่เจ้าอาวาสของวัด
เนี่ยคนก็มากันเยอะแบบนี้ค่ะ
สาธุชนคนทำบุญนะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญแบบนี้
สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมสาธุชนเขาก็เพ่งไปที่พุ่ม

ใช่ไปดูยอดตัวเลขคุณทัศนัยเดี๋ยวคุณบอกนะครับ

บรรยากาศคึกคักค่ะหลังเสร็จสิ้นพิธีอาจารย์แป๊ะเจ้าวาดเนี่ย
ก็แจกเหรียญเต่าพระเงินพระทองที่ผู้นำพุ่มกระถิ่นมาถวาย
แต่บรรดาเซียนตัวเลขเนี่ยเขาบอกว่า

ยอดเงินทั้งหมดนะฮะ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบสอง บาท
ย้ำนะฮะ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบสอง บาท
คนก็เอ๊ะเอาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันไป
เผื่อจะถูกลอตเตอรี่นะครับ
ไปต่อกันสวนป่าบ้านเสาห้าที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
ที่ตั้งแม่แก้วเรือนทองหรือว่าต้นตะเคียนติดแอร์นั่นแหละ
เป็นที่พึ่งของบรรดาเซียนตัวเลขมาทุกงวดอีกเหมือนกันค่ะ
เมื่อวานนี้มีพิธีเททองหล่อรูปเหมือนแม่ตะเคียน
น้องสาวของแม่แก้วเรือนทองก็คือแม่พวงทอง
และแม่สำเภาทองสวมแว่นตา
เขาบอกว่าเป็นรูปหล่อขนาดเท่าคนจริง
ใช้ทองเหลืองน้ำหนักร่วมสามร้อยกิโลกรัม
ทองคำอีกสี่ถึงห้าบาทเลยค่ะ
หล่อกันแบบนี้ต้องปีนบันไดหล่อกันเลยนะคะ
หลังเสร็จงานพิธีขันน้ำมนต์ก็มีการจุดประทัดไง

คนก็แห่ไปดูสิคะเลขหางประทัดเป็นเลขอะไรนะ

คุณผู้ชมไปกลับไปเรียงไปอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะ เออนะครับ

ปิดท้ายกันที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
มีนกเหยียวแดงบินเข้าไปที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหมู่สามของนางสมหมายสารสุข
อายุหกสิบแปดปีนะฮะที่ตำบลกระเบื้องใหญ่
เจ้าของบ้านก็ต้องจับไว้ในกรงแล้วก็รีบแจ้งสายตรวจ
เพราะว่าแน่นอนเหยียวแดงเป็นสภาคุ้มครองนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็คาดการณ์ว่าเป็นเหยียวเลี้ยงเพราะว่าที่ขามันเนี่ยมีห่วงผูกไว้สองข้าง
อายุมันก็สักสองปีได้ครับก็เลยนำใส่กรงเอาไว้ฝากไว้ที่วัดก่อน

สมัยบอกว่ากำลังหั่นหมูทำกับข้าวอยู่หลังบ้าน
เหยียวแดงโฉบมากินหมูซะอย่างนั้นนะ
สามีก็เลยจับเอาไว้เชื่อว่าเหยียวอันนี้มาให้โชค
ก็เลยบอกว่าบ้านเลขที่ฉันนี่แหละฉันจะเสี่ยงโชคซะหน่อย
อันนี้ก็เอามาฝากเป็นน้ำจิ้มให้นะครับ
วันนี้วันที่สิบเอ็ดและอีกไม่กี่วันก็ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ